เพราะว่าดารานักร้องนักแสดงคนดังคนบันเทิงอีกหลายคนเลยเนี่ย

ที่จะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้
ยังมีใครอีกบ้างไปดูกันเลยนะคะ
มีนักร้องลูกทุ่งและพระเอกลิเกหน้าหวานค่ะคุณกุ้งสุธิราช
เดินทางไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่๓
วัดเสาทงทองในตำบลบางมันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ใช้สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ว่าให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มาก

ยี่สิบสี่ มีนา ขอเชิญชวนมา เลือกตั้ง เพื่อนำคนดี เข้าไปนั่ง ทำ
งานแทนเรา ในสภา
ส่วนนางเอกสาววิกหมอชิตคุณมีนพีชยา
ก็เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้ง
ซอยประชาชื่นนทบุรีเก้าค่ะในอำเภอเมืองนะคะ

นางเอกสาวก็บอกว่าดีใจที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้
ซึ่งคุณพ่อเองก็บอกว่าหนึ่งสิทธิ์ของเรามันเท่ากับหนึ่งเสียง
ก็อยากจะสนับสนุนทุกคนออกมาเลือกตั้งนะคะ
เป็นการแสดงออกถึงความเป็นประชาธิปไตยด้วย
ปิดท้ายกันที่นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีค่ะ
คุณเต๋อฉันทวิทย์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เขตเลือกตั้งที่สี่กรุงเทพนะคะ
หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบห้าก็อยู่ที่เต็นต์บริเวณแฟลต์ตำรวจทองหล่อค่ะ
เขาบอกเขาตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
โดยเฉพาะครั้งนี้เพิ่งย้ายทะเบียนบ้านมาเขตนี้
ต้องหาข้อมูลเยอะเหมือนกันนะคะว่าคนที่เราอยากเลือกเนี่ย
เขาอยู่ตัวเลขอะไรเขตแบบไหน
แล้วก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มด้วยว่าอยากจะให้ไปบริหารประเทศ

อยากที่จะให้ช่วยพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมหน่อย
เพราะมันกระทบในวงกว้างทั้งในประเทศรวมไปถึงระดับโลกด้วย
ก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะคะว่าออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงกันเถอะ
เพราะเสียงทุกคนมีค่าต่อการพัฒนาประเทศค่ะ

ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งก็จะตื่นเต้นมากครับ
แล้วก็ครั้งนี้ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราแล้วนะครับ
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับที่ยังแบบอยู่บ้านหรือว่ายังคิดอยู่เนี่ย

เพราะว่าเสียงของคุณเนี่ยจะมีค่าต่อการพัฒนาประเทศมากๆนะครับ
คุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์หนึ่งนาทีสิบอ่าหนึ่งชั่วโมงสิบนาที
แหมผมมองไม่เห็นหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีกับอีกยี่สิบสองวินาที
คุณผู้ชมรีบออกไปใช้สิทธิ์กันแล้วกัน
ออกมากันเถอะอยากให้ทุกคนได้ออกมาใช้เสียงใช้สิทธิ์กันจริง
ใช่นะคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามเรื่องของสูตรการคำนวณ
อย่างที่เราทราบดีว่าเรามีบัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียว
ใช่หลายคนงงมากว่าแล้วฉันจะเลือกสอสอบัญชีรายชื่อยังไง

เรื่องของสอสอทั้งแบบแบ่งเขตแล้วสูตรในการไปคำนวณเป็นบัญชีรายชื่อ
สูตรการคำนวณเป็นอย่างไรกับบัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียว
ติดตามและทำความเข้าใจพร้อมกันกับคุณภาคภูมิพัน